หลายจังหวัดเขาก็จะมีการจัดงานฤดูหนาวประจำปีมีคอนเสิร์ตมีออกร้านขายของอะค่ะ
แต่แหมมันเป็นที่น่าเสียดายนะคะเราเล่าข่าวในลักษณะที่ว่าจัดงานปุ๊บตีกันปั๊บหลายงานแล้วเนาะ ใช่
งานนี้ค่ะเป็นงานฤดูหนาวประจำปีที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เขาจัดงาน สิบหกถึงยี่สิบสาม ธันวาคม คอนเสิร์ตกำลังสนุกเลย อ่า
ดนตรีนักร้องกำลังร้องเพลงคนกำลังสนุกเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ ทำไมฮะ
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ดีจะแบบปึ้มแล้วควันขึ้นนี่ ทุกคนหยุดหันไปมองเห็นไหม นี่ไง เออ
นี่ค่ะมันน่าตกใจมากเพราะมันคือระเบิดปิงปอง
ดูนี่ค่ะนี่เห็นไหมนี่บนเวทีต้องประกาศเลยอะ
นี่ โอ้โห นี่มันปลาหน้าเวทีเลยนะ
ทำไมต้องทำแบบนี้คะมีคนเจ็บสองคนนะ
กลายเป็นยังไงรู้ไหมจังหวัดบอกไม่ต้องจัดละงานเงิน
ยุติงานไปเลยจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก เลิก

คืนที่เกิดเหตุเป็นคืนที่ห้าของการจัดงานนะคะ ครับ
นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่ค่ะคนเป็นพัน
ยังโอม ฮิปฮอปชื่อดัง ครับ คนเป็นพัน เจ็บไปสองคน หนึ่งในผู้ร่วมงานบอกว่าช่วงเกิดเหตุคือตอนเที่ยงคืน อืม
เสิร์ตกำลังจะเลิกอยู่แล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็มีคนโดนสะเก็ดระเบิดนะคะ
โดนสะเก็ดเขาที่หลังผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงแต่ผู้หญิงเนี่ยน่าเป็นห่วงเขามาก
สะเก็ดระเบิดเข้าหน้า นี่นะคะ ก็ต้องตามตัวแหละใครเป็นมือปาระเบิดปิงปองหน้าเวทีคอนเสิร์ตแบบเนี้ย ครับ
ตำรวจสภวังสะพุงจังหวัดเลยบอกว่าต้องตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ จริงๆแล้วงานจะมีไปจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมใช่ไหมคะ
นี่คนเจ็บฮะ สุดท้ายยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดเลยนี่คนเจ็บนะคะผู้ชายโดนเข้าที่หลังสะเก็ดระเบิดนะคะ
แต่ผู้หญิงอีกคนโดนเข้าหน้า เมื่อคืนคืนที่ยี่สิบเขาจะมีถึงคืนยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ ยกเลิกไปเลยไม่ต้องสนุกกันแล้วทีนี้ อดดูหมดแล้ว
เมื่อช่วงห้าโมงครึ่งเย็นวันนี้ค่ะตำรวจสภ.วังสะพุงจังหวัดเลยบอกว่าจับได้แล้วนะคะ

คนที่ก่อเหตุปลาระเบิดปิงปองในงานนะคะ

เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีนะคะ
เจ้าตัวรับสารภาพว่าไปเที่ยวกับเพื่อน

พกระเบิดปิงปองไปด้วยระเบิดปิงปองทำเอง
เอาไปทำไมเอาไปป้องกันตัวกลัวว่าจะเจออริ

กลัวว่าไปบังเอิญเจอคู่อริแล้วคู่อริจะทำร้าย

กำลังจะกลับบ้านเกิดเจอคู่อริจะทำยังไง

แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอาจริงแล้วนะแล้วมันก็เจอจริงไง
เจอคู่อริแล้วคู่อริเหมือนจะทำร้ายเขา

แล้วคนเจ็บเนี่ยก็อายุเพิ่งสิบแปดนะ
ที่เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่โดนสะเก็ดระเบิดเข้าหลัง

อาการสาหัสยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย

แต่สิ่งที่น้องทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหไม่ไหวอะ
คือคุณปลาไปอย่างนั้นเนี่ยคนเป็นร้อยเป็นพัน

คนเป็นร้อยเป็นพันจะมาอ้างว่าเห็นคู่อลิ
จะทำร้ายผมก็ปลาไปแต่มันพลาดมันไม่โดนคู่อลิไปโดนคนอื่น

เล็งเห็นผลได้ว่าการปาระเบิดปิงปองมันโดนคนอื่นอีกหลาย
ถูกต้องต้องแจ้งข้อหานักนะฮะ

พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยผมว่าคงต้องคงต้องมารับผิดชอบ

หนูเอ้ยหนูอายุสิบหกหนูมีคู่อริแล้วเหรอลูก แม่ ทำไมจักรยานไม่คว่ำแล้วระเบิดปิงปองมันระเบิดไปก่อน
ถ้าผมถ้าผมเป็นนักร้องศิลปินหรือว่า
คนที่จะมาทำงานในเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยคืนนี้นะ

ไม่อย่างนั้นพวกนี้ก็ไม่เข็ดนะฮะพวกนี้ไม่เข็ดนะครับ